ผู้ชมค่ะจะบอกว่าควันหลงวันเด็กอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
แต่ว่าวันเด็กหรือว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยเริ่มสงสัยแล้ว
รูปวันเด็กนะแต่ว่าแคปชั่นเนี่ยมันหวาน
ที่เมื่อวันวาเลนไทน์คุณผู้ชมค่ะ ไปดูดีกว่าคู่แรกค่ะ คุณออมสุชา
ไปดูหน่อยซิหวานยังไงในวันเด็กเออรูปนี้แหละ
นี่ไงออมเนี่ยเขาโพสต์ภาพสุดสวีทริมทะเลของตัวเองนะคะ
กับหวานใจไฮโซแอมจ้ะช็อตมองตาคุณผู้ชมดูซะก่อน
โอ้โห มุ้งมิ้งน่าดูเลยจ้ะแต่อยากให้โฟกัสที่แคปชั่นนะคะ
หวานอะไรเบอร์นั้นน่ะเข้ากับวันเด็กมันต้องแบบนี้ค่ะ
วันเด็กปีนี้ขอเป็นเด็กดีของพี่ได้ไหมคะ โอ้โหออมจ๋า
สิบสิบสิบสิบเต็มไปเลยจ้าเออไม่รักได้ไงไม่หลงได้ไง
เจอแคปชั่นนี้เข้าไปนะคะไปดูคู่นี้บ้างดีกว่าอีกคนละกันค่ะ
แพทนับประพาเป็นยังไงกับนายตำรวจหนุ่มคู่นี้ฝ่ายชายเขาอายุน้อยกว่านะคะ
ก็เลยจัดแคปชั่นหยอดแบบนี้พี่จะเป็นเด็กผมหรือให้ผมเป็นเด็กพี่
อันนี้ฝ่ายชายเขาลงเอาไว้นะคะนี่นะคะ
ติดแท็กด้วยนะคะบอกว่าวันเด็กดื้อ

เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะไม้เรียวไงไม้เรียว

แค่นี้แฟนคลับก็ฟินแล้วยังไม่พอจ้ะ
น้องปายเนี่ยเขาจัดให้อีกหนึ่งแคปชั่นแบบนี้คุณผู้ชม
เด็กอ้วนอะมันดูไม่ดีงั้นเป็นเด็กพี่ได้ไหม
นี่เราอยากเห็นรูปน้องปลายตอนเด็กนะว่าจะน่ารักขนาดไหน

ขอดูนะถ้าปีนี้ไม่ทันปีหน้าก็ได้

อยากเห็นจริงนะคะไม่ใช่แค่เราสามคนอยากเห็นนะ
เชื่อว่าแฟนคลับก็อยากเห็นเหมือนกัน

ใช่ค่ะเพราะปกติเนี่ยชอบเห็นน้องนุ๊ก
เนี่ยเอารูปปลายไปใส่วิกใส่แอปพลิเคชัน
เพราะฉะนั้นตอนเด็กเนี่ยป้ายจะต้องแบบผมยาวน่ารักแน่

ใช่นะคะรอดูต่อไปวันเด็กปีหน้านะคะ